คุณผู้ชมครับที่จังหวัดอุดรธานีผู้ชายคนนี้ติดยา
ติดยาแล้วจะไปเอาหน่อไม้จะไปหักหน่อไม้ในวัดไปขาย
กะว่าจะเอาตังค์สามสิบบาทไปซื้อยาบ้าหลวงตามา
หลวงตามาโยมทำอะไรแล้วก็มีปากเสียงกัน
เอาไม้ ไม้ หน้าสาม ติด ตะปูเข้าใจใช่ไหม คืออะไรบาปหนา สาหัสบ่ จักพระ ครับ

นะครับ โอ้โห กระหน่ำตีไปที่ศีรษะของท่านมรณภาพเลยฮะ ไหวบ่น้อ หลวงตาเนาะโอ้โฮ
คุณผู้ชมครับเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับ
บ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะครับที่เกิดเหตุเนี่ย
อยู่บริเวณกุฏิพระในวัดศรีธาตุตะบนท่าลี่อำเภอกุมภาวะปี
จังหวัดอุดรธานีพบศพพระดาวครับพระดาวโคตรวงทอง
ท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะในสภาพถูกของแข็งทุบที่ศีรษะ
เป็นแผลยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็แขนซ้ายเนี่ยหักด้วย
โดยพระดาวนะครับมรณภาพขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุตำรวจไปจับคนก่อเหตุได้คือนายวุฒิชัยมงคลแสนหรือวุฒิ
วุฒิอายุสามสิบสี่ไปจับได้ที่บ้านพักไม่ไกลจากวัดหรอก
นะครับเอาไปตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดฮะ จากนั้นนะครับ
ก็คุมตัวพร้อมของกลางเป็นไม้หน้าสามยาวหนึ่งเมตร
อย่างที่เบิร์ตบอกมันเป็นไม้หน้าสามตีตะปูคืออะไร
ก็คือมีตะปูโผล่ออกมานะครับ มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้โหชาวบ้านมาสาบแช่งกันสิครับฆ่าพระได้ถึงในวัด
ใจทำด้วยอะไร นายวุฒิชัยพาตำรวจนะครับ
ไปที่ต้นไผ่ซึ่งเป็นจุดที่เขาเนี่ยมาหักหน่อไม้ไปสี่ท่อน
คุณผู้ชมเอาไปทำอะไรจะเอาไปขายสี่หน่อเธอเธอ
เธอจะขายได้เท่าไหร่สามสิบบาทแล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
จะไปซื้อยาบ้าครับ ซื้อยาบ้าแต่หลวงตาน่ะ
เห็นพอดีก็มีปากเสียงกันอย่างที่เบิร์ตบอก
นายวุฒิชัยอ้างว่าหลวงตาเนี่ยเอามีดมาฟาดที่กกหูเขาก่อน แสดงว่าไม้นี่ ไม่ได้เตรียม มานะ คว้า คว้านี้ ครับแล้วเอาตรงไหน ตี
ที่วางอยู่บนโอ่งหน้ากุฏิไปตีเข้าที่ศีรษะของหลวงตา
สองครั้งแต่หลวงตายกแขนป้อง
ยกแขนรับก็เลยถูกตีเขาที่แขนจนแขนหักก่อนนะครับ
แล้วหลังก่อเหตุก็ขี่จักรยานกลับบ้านกระทั่งมาถูกจับนี่แหละ
นายวุฒิชัยยังบอกอีกว่า ถามจริงเสียใจมันไม่เสียใจ ตอนนั้นท่านท่านล้ม เลยแล้วใช่ไหม
เอ้า ไม่เสียใจเลยที่ทำกับพระเพราะว่าพระทำเขาก่อน
เขาว่าแบบนั้นที่เขาทำลงไปเพื่อป้องกันตัว
แต่ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาสองเม็ดนะก่อนจะมาก่อเหตุ
นายทองสุกโคตรวงทองคนนี้เป็นลูกชายของพระดาวครับ
เล่าบอกว่าโอ้โหพ่อผมเนี่ยบวชมาได้ยี่สิบพันศา
นี่ฮะนี่นี่ นะครับ ลูกชายโมโหนะ
มาถึงมาถึงก็โมโหสินะฆ่าฆ่าพระพ่อนะครับ
นี่แหละครับพ่อเนี่ยบวชมายี่สิบพันศาอยู่ ที่วัดนี้มาได้สิบ ปี นะครับที่เพิ่น รู้จัก
ปกติพ่อไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนอย่ามาอ้าง
พ่อไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนหากมีปากเสียงกัน
ไม่น่าจะทำอย่างที่นายวุฒิชัยกล่าวอ้างหรอกนะครับ
เสียใจเสียใจ นอกจาก พระ พ่อมรณภาพแล้วอะไรอีกอะ ตอนแรกอะเพิ่นอยู่เพิ่น จำพรรษาอยู่ประมาณ สอง

ไม่มีใครมาแสดงความเสียใจมาขอโทษสักคน
ลองฟังพี่เขาหน่อยฮะ
เพราะว่าพระเถาเพิ่นเป็นพระ
และอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็เป็นผู้สูงอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ

จิตใจบ่เป็นคนหรอกเพราะว่าบ่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานหรอก
คุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัย ที่เพิ่นรู้จัก
ก็หน่อไม้น่ะชาวบ้านอะ

เขาจะมาหักไปกินไปขายบ้างทำไมล่ะทำไม
ตา ห่วงจัง หวงหวงเหรอพี่บุ๊คหวงเหรอหรือยังไง

คือหลวงตาปลูกต้นนี้
แล้วก็รอให้มีหน่อไม้มันออกมาเพราะอะไร
ส่วนคนนี้ที่มาแอบเด็ดแอบเก็บหน่อไม้ไป
จะไปขายแล้วไปซื้อยาบ้าเนี่ยมันไม่ใช่

ถ้าใครสงสัยว่าทำไมหลวงตาถึงหวงหน่อไม้นะ

ตำรวจแจ้งข้อหาวุฒิชัยทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่น

เสพยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมาย